คุณผู้ชมสำหรับพี่เมฆวินัยไกรบุตรนะคะ
คือก่อนหน้านี้พี่เมฆเขาป่วยใช่ไหมหลายคนก็ให้การช่วยเหลือกันเยอะ
ในช่วงที่พี่เมฆเขาพอจะหยิบยื่นน้ำใจได้เนี่ยเขาก็ช่วยกลับไป
เนื่องจากว่าตอนนี้พี่เมฆอยู่ที่จังหวัดกระบี่นะคะ
อยู่กระบี่เพราะว่าเดินทางกลับมากรุงเทพไม่ได้เนื่องจากสถานการณ์โควิดสิบเก้านะ
เราก็จะเห็นพี่เมฆอยู่ในจังหวัดกระบี่แล้วลงพื้นที่ไปตามที่ต่างแบบนี้
คือพี่เมฆเขาไม่อยู่เฉยนะคะเขาทนเห็นความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องไม่ได้
ก็เลยรวมตัวกับเพื่อนกลุ่มมัธยมต้นอำมาตย์รุ่น สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะคะ
ร่วมทุนการบริจาคแจกจ่ายอาหารให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า
เมื่อประมาณสิบเอ็ดโมงเช้าที่ถนนหน้าพระพลาอยู่ที่ตำบลกระบี่ใหญ่อำเภอเมืองเลย
โดยพี่เมฆเนี่ยก็เปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐของเราเลยนะ
ที่อยากจะแบ่งปันให้กับคนที่ตกทุกข์ได้ยาก
เพราะว่าตอนนี้หลายคนไม่มีงานค่ะแล้วก็ไม่มีเงินด้วย
บางคนเห็นหน้าพี่เมฆนะพี่เมฆบอกว่าถึงกับ
น้ำตาไหลอะร้องไห้เลยเขาคงจะเหนื่อยล้าแล้วเขาคงจะเครียดกันมากนะคะ
ซึ่งพี่เมฆก็บอกว่าเขาได้มีมาตรการนะคุณเห็นไหมว่ามีการแบบต่อคิวอย่างเป็นระเบียบด้วยนะคะ
ระยะห่างกันและทุกคนที่มารับอาหารเนี่ยที่แจกเนี่ยจะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยด้วย
แล้วสำหรับวันพรุ่งนี้นะคุณผู้ชมที่อยู่ที่จังหวัดกระบี่นะคะ
พรุ่งนี้เวลา สิบเอ็ด โมงพ่อแม่พี่น้องชาวกระบี่ในเขตตลาดเก่าอำเภอเมือง
ก็ใครที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า หรือว่าไม่มีเงินไม่มีงานนะคะ
มารับอาหารกันได้เลยนะสิบเอ็ดโมงนะ
พี่เมฆเขาบอกเขาเตรียมเมนูอร่อยเอาไว้หลายอย่างเลย
มีทั้งปลาต้มหวานแกงส้มปลากระพงก็มีไก่ผัดขิงนะคะ
แล้วก็จะมีข้าวสวยกับน้ำแล้วก็พร้อมที่จะใส่แมสไปแจกด้วย
คนที่มารับก็อย่าลืมนะสวมหน้ากากอนามัยใส่แมส
แล้วก็ดูแลตัวเองเข้าคิวแบบนี้นะคะ
ก็เป็นช่วงเวลาที่เราได้เห็นน้ำใจของคนในวงการบันเทิงกันมากมายเลยนะ